ซึ่งโพสต์ข้อความในเพจพิศนุโลกบ้านเรา
บอกว่ามีใครพอจะรู้เรื่องราวการร้องทุกข์ได้บ้าง
พ่อแท้ข่มขืนลูกตัวเองแต่แม่ไม่ยอมแจ้งความ
อยากนำตัวเด็กออกมาก่อนจะต้องทำอย่างไร
แล้วก็มีการขอความช่วยเหลือไปยังนายเตชะทัพทองนะครับ
ประสานงานกับบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดพิศนุโลก
และทีมคนทำดีพิศนุโลก
ร่วมกับตำรวจรีบเข้าไปในพื้นที่เลยนะ
เพราะว่าได้รับแจ้งมาแล้วใช่ไหมในโลกโซเชียลแจ้งกันมา
แจ้งพิกัดกันมาเรียบร้อยแล้ว
อยากให้หน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือเด็กแปดขวบซะหน่อย
ทีนี้แหละครับเจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไป
นำตัวเด็กหญิงแปดขวบพร้อมกับแม่
ออกมาจากบ้านในพื้นที่อำเภอบังรกรรมจังหวัดพิศนุโลก
ตั้งแต่กลางดึกของคืนวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ
หลังจากนั้นได้นำเด็กหญิงอายุแปดขวบ
นักเรียนชั้นปสองไปให้หมอตรวจร่างกาย
ก่อนจะพาทั้งเด็กแม่และก็ย่า
เข้าพบตำรวจสพบางรกรรมให้สอบปากคำนะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นย่าของเด็กให้การนะครับว่า
ทราบเรื่องทั้งหมดช่วงเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมา
โดยหลานสาวเล่าถึงพฤติกรรมของพ่อแท้
ว่าบังคับให้ลูกคุณลูกแปดขวบเองนะเป็นลูกแท้ด้วย
ให้อมอวัยวะเพศให้อมนกเขาถึงสองครั้ง
และก่อนหน้านี้สมัยที่ น้องเขาเรียนอยู่ อนุบาลสอง
ก็เคยถูกให้อมนกเขาด้วยแล้วเหมือนกันนะฮะ ค่ะ
ด้านแม่ของเด็กให้การกับตำรวจนะครับว่า
เรื่องที่ลูกถูกพ่อกระทำแบบนี้นั่นลูกเคยเล่าให้ฟังเหมือนกัน
แต่ตัวแม่เองก็ไม่กล้าที่จะทำอะไร
เพราะว่าสามีมีประวัติเคยเสพยาเสพติดมาก่อนอารมณ์ร้าย
ทีนี้แหละครับก็ต้องทนกล้ำกลืนฝืนใจอัดอั้นอยู่ในใจมาโดยตลอด
แม้จะรู้ว่าลูกถูกกระทำมาตั้งแต่ลูกอยู่อนุบาลแล้วนะฮะ
กระทั่งลูกไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟัง
จึงมีการลงข้อความทางออนไลน์ในโซเชียลไงคุณ
เพื่อนบ้านก็เลยร้องขอให้หน่วยงานเข้ามาช่วย
อยากจะร้องทุกข์อยากจะแจ้งเรื่อง
พ่อแท้ข่มขืนลูกตัวเองแจ้งมาได้ที่ไหนอย่างไร
จนกระทั่งทางตำรวจรับทราบนะฮะทางรู้ถึงตำรวจเนี่ย
ก็มีการเข้ามาช่วยเหลือนะครับ
โดยทีมสหวิชาชีพเข้ามาช่วยนำตัวเธอ
แล้วก็ตัวลูกออกมาจากบ้านพัก
ส่วนตัวสามีทราบว่าได้ออกจากบ้านไปแล้ว

คาดว่าจะหนีไปที่จังหวัดสุโขทัย

เนื่องจากเด็กเปลี่ยนที่และมีสภาพจิตใจบอบช้ำมาก
พนักงานสอบสวนพร้อมกับเจ้าหน้าที่ร่วมสี่ฝ่าย
ต้องค่อยสอบสวนเพื่อให้ได้ความจริงมากที่สุดนะครับ
แต่จากพยานหลักฐานต่างและคำให้การของเด็ก
มีน้ำหนักและสามารถที่จะขออนุมัติหมายจับ

เพื่อติดตามจับกลุ่มพ่อแท้บรายนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมายได้ในเร็ววันอย่างแน่นอน
นี่ตำรวจรับปากไว้แบบนี้นะครับ